ดิฉันมีคุณป้าหัวร้อนมานำเสนอต่อเลยนะคะ
คุณป้าหัวร้อนนำคลิปกระดาษเอ่อนำเอ่อนำกระดาษที่มีข้อความเขียนว่า

ก็ชัดเจนว่ากระทบกระเทียบคนที่ขับรถมาจอดนี่แหละ
เอาไปติดกระบะคันหนึ่งที่จอดอยู่ใกล้บ้านคุณป้า

พอผู้โพสต์เข้าไปสอบถามและถ่ายคลิป

ไม่ใช่ใบเดียวนะ แปะหลายใบเลยค่ะอีกนิด

โดยที่จอดรถตรงนั้นมันไม่ได้มีป้ายห้ามจอด
และรถที่ไปจอดก็ไม่ได้จอดกีดขวางทางเข้าออกหน้าบ้านใครด้วย
ก็เลยงงว่าทำไมป้าขึ้นน่ะตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นทางเข้าออก
ห้ามจอดก็ไม่มีบ่ายเมื่อวานี้คุณป้าคนนี้ออกมาโวยวายเสียงดังอีกค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ออกมาคราวนี้ไม่ได้ติดป้ายแล้วนะ
ด่าเลยไอ้ควายด่าแบบนี้ เสียงดังลั่นซอยเลยค่ะ
ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้เคียงก็ออกมามุงดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้มีชาวบ้านคนหนึ่งเอามือถือมาถ่ายคลิป
แล้วก็เดินเข้าไปพูดคุยกับคุณป้าสอบถามว่าเออ
เป็นอะไรโวยวายทำไมทำไมถึงเอาป้ายควายจอดกระดาษควายจอดมาแปะแบบนี้
คุณป้าตอบว่ากลับมาบอกเป็นใครมาถ่ายรูปแบบนี้
แล้วก็พูดทำนองว่ารถคันนี้มาจอดนานเป็นชั่วโมงแล้ว
ไหนไปฟังหน่อยซิว่าคุณป้าเอากระดาษพวกนี้มาติดเนี่ยด้วยสาเหตุอะไร
มาถ่ายทำไมอะ

อ้าวแล้วก็คนเขาก็จอดชั่วคราวนะเขาไม่ได้มาจอดแช่นะ
ไม่ใช่ฮะมาติดป้ายแบบนี้มันเป็นถนนสาธารณะนะครับ
ใช่สาธารณะแบ่งกันจอดไงเจ้าของมีสิทธิ์จอดหนึ่งคัน
นอกนี้ก็แบ่งกันคนเขาจอดมาไปตรงนี้
นี่จะมาจอดแช่เหมือนอย่างบ้านตัวเองมันไม่ถูกนี่
ก็คงจอดไม่นานนะครับเพราะว่าเป็นรถประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์จอดหรือเปล่าแบบนี้

จะบอกให้ เออแต่แต่คือซ้ายมือในบ้านป้าใช่ไหม บ้านป้า บ้านป้า
แต่ถนนนี้คือถนนสาธารณะแต่คือจอดอยู่หน้าบ้านป้า
ไม่แต่ก็คือคือจอดไม่ได้ขวางทางเข้าออกบ้าน
นี่เป็นจังหวะคุณป้าถมน้ำลายใส่เมื่อสักครู่นี้
นะคะคือคุณป้าก็ให้เหตุผลไงว่ามันจอดได้นะ
ก็จริงแต่มันก็ควรจะแบ่งกันจอดไม่ใช่มาจอดแช่
เหมือนบ้านตัวเองเจ้าของบ้านจอดได้หนึ่งคันคนอื่นอื่น
ก็อะสลับสลับกันจอดแต่อันนี้จอดแช่ชั่วโมงกว่าจะ
สองชั่วโมงอยู่แล้ว อืมทีนี้จำได้ไหมคะ ครับ
สักครู่นี้คุณป้าบอกเออตูมเดียวไปเลยที่เมื่อกี้
ปล่อยเสียงดูคนขับก็ถามอีกตูมอะไร
รถคุณป้าจอดเป็นวันเป็นคืนเงี้ย ถ้าเกิดเข้ามา
เขียนป้ายว่าควายจอดป้าจะพอใจไหมเนี่ย
โอ้โหของ มึงไม่ต้องมาเนี่ยไอ้ทุย ดังแน่คุณป้าดังแน่
อ้าวถุยน้ำลายใส่อีกโอ้โห หน้าควาย ไอ้หน้าควาย
ใครควายครับ จะช่วยบัตรจบเดี๋ยวตรงเดียวเล็กคาถนน
ตูมยังไงครับตูมยังไงครับตูมยังไงครับ เนี่ยตูมเดียว
ไปเลยตูมยังไงอะงงหลายคนก็งงชาวบ้านก็นั่งดู
ยืนดูเหตุการณ์กันยกใหญ่ เออทีนี้ถามชาวบ้านว่าเออมัน
เกิดขึ้นบ่อยไหมเหตุการณ์แบบนี้คุณป้าแกเป็นยังไง
บ้างเขาบอกปัญหานี้เกิดมานานหลายปีแล้วชาวบ้านเองก็
เอือมระอากับพฤติกรรมคุณป้าเหมือนกันที่ผ่านมาเคยไปร้อง
เรียนด้วยนะแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่สามารถแก้ไข
ให้ได้เจ้าหน้าที่เองเคยมาพบคุณป้าคุณป้าก็ไม่ยอมออก
มาพบด้วยแล้วคุณป้าก็บอกด้วยว่าชาวบ้านรอบเนี่ยชอบ
กันแกล้งป้า ก็เป็นปัญหาการอยู่ร่วมกันนะคะ อืม นะฮะก็